เริ่มต้นศักราชใหม่วันนี้ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับ วันนี้รายการของเราจุใจจัดหนักจัดเต็มนะครับ

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เจอกันยาวนะครับคุณผู้ชม
ย้อนกลับไปเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายคนตื่นมาไปทำบุญตักบาท
บางคนไปท่องเที่ยวก็ตื่นมารับแสงแรกของวันใหม่ของปีใหม่
ใช่ค่ะ ผมพาคุณมิ้นและพาคุณผู้ชมไปที่ผาชนะใดกันหน่อยครับ
ดูครับคุณมิ้นคุณผู้ชม นี่ฮะภาพจากโดรนมุมสูง โอ้
คนไปยืนริมหน้าผาเนี่ยเขารอดูแสงแรกที่จะขึ้นมา
และเป็นแสงมงคลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอ้โหทั้งสูงทั้งหวาดเสียว
แต่ก็มีความสวยงามครับ บริเวณผาชนะใดที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มอุบลราชธานีครับ
นี่คือภาพมุมสูงที่สวยมากคุณดูสิครับ ทั้งฝั่งไทยและฝั่งสปปลาวนะครับ
มีประชาชนทั้งคนในพื้นที่และก็ต่างจังหวัดกว่า สองพัน คนครับ
พร้อมใจกันไปรอรับแสงแรกของปีนี้ปีกระต่ายทอง
แสงสีทองพระอาทิตย์ส่องขึ้นมายามเช้า พ้นจากสันเขาจากฝั่งสปปลาวตอนหกโมงสามสิบห้านาที
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาท่ามกลางอากาศเย็นๆคุณเห็นไหมครับเขาใส่ชุดกันหนาวกัน
เมื่อเช้า สิบห้า องศาเซลเซียสเองนะครับ อิจฉาเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ในขณะที่อีกหนึ่งจุดครับ จุดชมวิวเสม็ดนางชีบูติกรีสอร์ทครับ
พาลงใต้ไปที่ตะกั่วทุ่งพังงา คุณมิ้นคุณผู้ชมดูสิครับ สวยเหมือนภาพวาดไหม
นี่นะฮะ คือมีทั้งแสงของพระอาทิตย์บวกกับขุนเขาและเกาะแก่งครับ
แล้วก็เมฆด้วยนะ อืม ใช่ครับแล้วลมแรงด้วยนะเนี่ย วิวแบบพาโนรามาหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ
ค่ะ พ้นช่วงนี้แล้วก็ยังไปเที่ยวได้นะครับ เอาอีกหนึ่งจุดไปอีสานกันบ้าง
พาไปภูเรือจังหวัดเลยครับเมื่อวานนี้นักท่องเที่ยวกว่า สามพัน คนไปกันที่อุทยาน
เพื่อไปจับจองที่พักไปกางเต็นท์นอนบ้านพักรอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แล้วพอรุ่งเช้ามาดูแสงแรกของพระอาทิตย์ อุณหภูมิที่นี่อิจฉามากขึ้นไปอีกฮะ ค่ะ
องศาเซลเซียสครับ โอ้โหเหมือนอยู่เมืองนอกเลยอะ เลขตัวเดียวเลยอะ
ทุกคนก็หยิบมือถือกันมาถ่ายภาพแล้วก็เนี่ยครับใส่ชุดกันหนาวกัน
คุณเห็นไหมเลขแปดนั่นน่ะ แปดองศาเซลเซียสนะครับ ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่สำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็คนในพื้นที่ภูเรือจังหวัดเลยนะครับ